เข้าสู่สถานทะเลตากแห่งจังหวัดสะสะสะ
นี่คือสินค้าจากชาวประมงพื้น
มันคือความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเราบอกเลยว่าร้อยกัน

ไดรค์ไดรค์ไดรค์
ไลฟ์หนึ่งครั้งแพ็คสองวันครับตามนโยบายของเรา

นี้แล้วกันเนาะนะฮะเอาไซส์ครับใครซื้อได้ยี่สิบกิโลนี่ทันบอกเลยว่าได้แรก
ได้แรง หนึ่งกิโลจากราคาตลาดขายอยู่ เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่คนนี้

และเป็นผู้ให้เลย เอาไป เหลือเพียง เพียง จากเก้าร้อย
แปดสิบบาทเหลือเพียง เพียง ห้าพันไปแล้วนะฮะแล้วจะขายยังไงเนี่ยเดี๋ยว
งานเข้าอีกเอาอ่านชื่อเลยนะอ่านชื่อเลยกิโลครับ

ผมเออ จริงนะแต่สาธิตเขานะฮะ หนูเล็กหนึ่งกิโลครับ แล้วก็คุณป้าจิ หนึ่งกิโลครับคุณทรายหนึ่งกิโลครับคุณกุ้งหนึ่งกิโลครับ คุณขวางหนึ่งกิโลครับ คุณเวลาดีหนึ่งกิโลครับคุณพริกหนึ่งกิโลครับ วันหนึ่ง คุณวิวาดีหนึ่ง
นี่ของของปาก

มีอะไรไหมว่าของจะขาย อะไรอีกอะ อยากบอกว่าเรา ไม่เคยเชื่อผม
ราชินิทรัพย์แห่งรุม
อะไรวะ มึงเลยวะมึงมึงไก่มึงไก่
ต้นผักประหลาดเป็น
ไลฟ์สด